คุณผู้ชมครับนับถึงเวลานี้ตีห้าสามสิบหกนาที
กับวันที่ ยี่สิบสาม มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ที่ผ่านมา
ก็ แปด วันกับอีก สิบสอง ชั่วโมง สามสิบเจ็ด นาทีแล้วนะครับ

เมื่อวานี้ปฏิบัติการในการค้นหา สิบสาม ชีวิต
หน่วยงานยังคงทำงานอย่างเต็มที่ในทุกวิธีการนะครับ
โดยศูนย์ปฏิบัติการถ้ำหลวงเผยแพร่แผนที่สังเกต

ซึ่งทำให้ทุกคนเห็นภาพภายในถ้ำนี้ชัดเจนมากยิ่งขึ้น

ก่อนหน้านี้เราอาจจะคิดว่าแยกก่อนแล้วถึงจะเป็นโถง๑โถง๒โถง๓
ตอนแรกเข้าไปคือเราคิดว่าเป็น โถงหนึ่งแล้วก็แยกเสร็จแล้วก็เจอโถงสองโถงสามแต่ตอนนี้นะฮะเนี่ยแผนที่ที่ทาง
ผู้ว่าราชการจังหวัดเอามาโชว์ให้เห็นเอาให้รู้กันชัดเลยนะฮะว่าภายในถ้ำเนี่ยเป็นอย่างไร ก็คือเข้าไปเนี่ยเจอโถงหนึ่งโถงสองโถงสามเลย ใช่ค่ะ

จากสามแยกเลี้ยวซ้ายถึงจะเจอพัทยาบีช
ก็ระยะทางเป็นอย่างที่ให้คุณผู้ชมเห็น
จากปากทางเข้าถ้ำถึงสามแยกประมาณสองกิโลเมตร
แต่ว่าตอนนี้ชุดปฏิบัติการพยายามทำงานจากโถงสาม
ไปถึงสามแยกไปพัทยาบีชให้ได้
ระยะทางประมาณอีกสามกิโลเมตร
นี่นะครับตรงนี้แหละคือจุดสำคัญที่เจ้าหน้าที่กำลังทำงานอยู่
เพราะว่ากองบัญชาการไปตั้งอยู่ในโถงสามแล้วนะ
ใช่ อันนี้ถือว่าเป็นสัญญาณที่ดีนะคะคุณสืบสกุล

ก็มีการถอยร่นกลับมาจนโถงหนึ่งก็ยังตั้งไม่ได้เลย
แต่ว่าตอนนี้เหมือนกับก็ลุกคืบเข้าไปเรื่อย
แล้วผู้ว่าก็บอกว่าอยากให้ใช้พิกัดของแผนที่นี้จะได้เข้าใจตรงกัน
ไทยรัฐทีวีเองก็นำเสนอให้คุณผู้ชมได้เห็นในรูปแบบที่เข้าใจง่าย

นี่แหละครับชัดเจนแล้วนะฮะภายในถ้ำหลวงเส้นทางเป็นแบบนี้นะครับ
ขณะที่หลายฝ่ายหลายหน่วยงานได้พยายามทำทุกวิถีทางในการค้นหาทั้ง สิบสาม ชีวิตนะครับ
ทั้งทีมค้นหาภายในถ้ำซึ่งแน่นอนนะครับมีหน่วยซิลมีนักประดาน้ำจากต่างชาติ
ออสเตรเลียจากอังกฤษนะครับแล้วก็นักประดาน้ำกู้ภัย
ซึ่งซิลเป็นแม่งานหลักครับ
นอกจากนี้นะครับยังมีนักประดาน้ำนักดำน้ำลำเลียงเอาอุปกรณ์ช่วยเหลือ
ถังอากาศอาหารไฟฟ้าหลอดไฟสายโทรศัพท์และเชือก
เพื่อตั้งกองบกหรือว่าศูนย์ประสานงานส่วนหน้าที่โถง๓
ซึ่งตลอดเส้นทางการค้นหาจะติดตั้งเบสไลน์หรือว่าเชือกนำทางสีขาวๆนะ
เพื่อให้เห็นชัดเจนนะครับพอโดนไฟเขาก็จะสะท้อนแสงหน่อยนะฮะ
แล้วก็เมื่อวานนี้มีวีดีโอมีคลิปที่เผยแพร่ออกมาจากภายในเห็นซิลทำงานนะครับ
นักประดาน้ำทำงานเขาก็จะใส่ชุดที่สะท้อนแสงเหมือนกัน
ถูกต้องซึ่งเบสไลน์หรือว่าเชือกนำทางเนี่ยมันจะทำให้หน่วยซิลทำงานได้ง่ายขึ้น
เหมือนกับจับเชือกแล้วก็เป็นการคลำทางไปถึงจุดเป้าหมายนั่นเองนะคะ
แล้วก็ที่สำคัญนะครับนั่นก็คือเรื่องของขวดอากาศที่จะติดตั้งทุก๒๕เมตร
เพื่อให้เจ้าหน้าที่มีอุปกรณ์ในการช่วยหายใจหรือว่าหากพบน้อง
ขวดอากาศเหล่านี้ก็จะเป็นตัวช่วยสำคัญในการนำทั้ง สิบสาม ชีวิตออกมาสู่ภายนอก
และเมื่อวานก็เห็นเรื่องของขวดอากาศที่ทยอยเข้าไปถึงพื้นที่สรุปแล้ว สี่ร้อย กว่าขวดนะฮะ
ใช่เพราะว่าเมื่อวานช่วงเย็นเนี่ยนะคะ สี่ร้อยสามสิบ จากกองทัพอากาศก็เดินทางมาถึงที่ท่าอากาศยานแม่ฟ้าหลวง
แล้วขวดอากาศที่นำมาในรอบเมื่อเย็นวานนี้เนี่ยสามร้อยสามสิบเอ็ด ขวด
เติมอากาศเข้าไปแล้วก็จะเอาไปติดตั้งไว้ภายในให้เสร็จสิ้นเนี่ยนะครับ
จากปฏิบัติการในการค้นหาภายในถ้ำแล้วนะครับนอกถ้ำทำงานหนักเช่นเดียวกันคุณอารยา

ยังสนับสนุนภารกิจต่อเนื่องนะครับ
ก็มีทั้งการสูบน้ำสูบน้ำในถ้ำเองสูบน้ำบริเวณหนองน้ำผู้ด้วยนะคะ
คือจุดนี้ใช้ทั้งเครื่องสูบน้ำขนาดเล็กแล้วก็เครื่องสูบน้ำขนาดใหญ่
พญานาคซิ่งถูกขนย้ายมาจากจังหวัดนครปฐม
รวมถึงมีการระบายน้ำออกทางบริเวณถ้ำสายทองด้วยนะคะ
ขณะเดียวกันก็มีการใช้เครื่องเจาะน้ำบาดานบริเวณปากทางเข้าถ้ำ
ตรงนี้ก็จะช่วยระบายน้ำใต้ดินจากภายในถ้ำ
ทั้งหมดค่ะคุณผู้ชมทุกวิธีที่ทำเกี่ยวกับการระบายน้ำเนี่ย
จะช่วยให้ระดับน้ำลดลงอย่างต่อเนื่อง
แล้วก็ทำให้ทีมค้นหาในถ้ำทำงานได้อย่างสะดวกมากขึ้น
เพราะว่าจากเดิมที่เราเคยติดตามข่าวกันบอกว่าระดับน้ำสูงมิดหัวจะถึงเพดานถ้ำ
มันทำให้ซิลทำงานลำบาก
แต่พอระดับน้ำลดลงแล้วเขาก็สามารถที่จะเหมือนกับว่า
มีพื้นที่ในการหายใจมากยิ่งขึ้นด้วยนะคะ
แล้วก็เครื่องสูบน้ำพญานาคซิ่งหรือหัวพญานาคเนี่ย
หลายคนบอกว่าแรงดีจังเลยนะฮะ
แล้วก็พ่นน้ำออกไปสองหัวเนี่ยนะครับ
คุณผู้ชมครับอีกปฏิบัติการที่เป็นปฏิบัติการภาคพื้นนะครับ
นั่นก็คือการสำรวจบนเขาฝั่งดอยผาหมีแล้วก็ฝั่งพัทยาบีช

โดยหวังว่าจะมีเส้นทางเชื่อมโยงถึงภายในถ้ำนะครับ
ซึ่งทุกปล่องที่มีการสำรวจเจ้าหน้าที่ก็จะโรยตัวลง
เพื่อสำรวจพื้นที่ภายในว่ามีโถงมีทางลอดมีทางเข้าถ้ำได้หรือไม่
ทดสอบความลึกด้วยการฟังเสียงสะท้อนโยนก้อนหิน
รวมไปถึงใช้อุปกรณ์ทางธรณีวิทยาในการสำรวจ
หากไม่แน่ใจว่าปล่องที่พบไปต่อได้หรือไม่
ก็จะมีการจดพิกัดที่พบแล้วก็นำอุปกรณ์หรือว่าเครื่องมือต่าง
มาใช้ในการเปิดเส้นทางค้นหาต่อไป
เมื่อวานมีการเผยแพร่ภาพของทั้งทหารแล้วก็เจ้าหน้าที่กรมอุทยาน
รวมถึงเจ้าหน้าที่ทุกฝ่ายขนอุปกรณ์ขึ้นไป
ด้วยวิธีการเดินเท้าขึ้นภูเขาด้วยความยากลำบากมากนะครับ
ส่วนแผนปฏิบัติการสุดท้ายที่ค่อนข้างมีความเสี่ยงและต้องวิเคราะห์ให้ดีที่สุด
ก็คือปฏิบัติการในการสำรวจธรณีฟิสิกส์เพื่อจุดขุดเจาะผนังถ้ำนะครับ

จุดแรกคือบริเวณฝั่งตะวันตกของถ้ำหลวง

โดยได้นำเครื่องเจาะเข้าไปสองเครื่อง
การเจาะจุดนี้นะครับเพื่อใช้ส่งสัญญาณให้น้องรู้ว่ากำลังมีการเจาะ

และเมื่อเจาะพบช่องหรือว่าโพรงหรือว่าโถงแล้ว
จะได้ส่องกล้องและปล่อยไฟแสงสว่างลงโพรง
เพื่อดำเนินการในขั้นตอนต่อไปนะครับ
และอีกจุดหนึ่งที่จะมีการขุดเจาะผนัง
นั่นก็คือจุดบริเวณร่องเขาด้านใต้ของถ้ำ
โดยยังอยู่ระหว่างการใช้เครื่องมือธรณีฟิสิกส์ต่างนะครับ
เพื่อหาโพรงก็เป็นการสแกนนี่แหละฮะ
แล้วก็ควบคู่ไปกับการเข้าไปดูในพื้นที่
เพื่อประเมินการนำเครื่องเจาะเข้าไปนะครับ
นี่ทีมข่าวของเราก็เลยทำกราฟิกให้คุณผู้ชมได้เห็นชัดเจนนะครับ
เพราะว่าเป็นปฏิบัติการสี่ปฏิบัติการที่ทางผู้ว่ายังคงเน้นย้ำอยู่นะครับ

สูบน้ำออกจากถ้ำร่วมกับการทำงานของหลายฝ่าย

หน่วยซิลหลายฝ่ายก็เข้าไปถึงโถงที่สามแล้ว
เจ้าหน้าที่ขนอุปกรณ์และก็หลอดไฟไปติดตั้งตามเส้นทาง
ส่วนทางที่สองหากการสูบน้ำในถ้ำไม่เป็นผล
จะมีเจ้าหน้าที่เดินสำรวจตามเส้นทางข้างนอก
ก็คือโพรงก็คือปล่อง ยี่สิบสามสิบ โพรงนั่นเองนะครับแล้วก็
คือเจ้าหน้าที่ก็เร่งขุดเจาะบ่อบาดานแล้วก็
ก็คือใช้วิธีในการเจาะผนังถ้ำ

เจาะผนังถ้ำเป็นวิธีที่มีความยากลำบากที่สุด
จากอุปกรณ์เครื่องมือย้ายลำบาก

ผู้ปฏิบัติงานอาจจะได้รับอันตรายได้

เพราะว่าการที่จะขนย้ายพวกอุปกรณ์หนักต่างที่จะขึ้นไปเนี่ย
อย่างพวกรถแบ็คโฮลรถขุดเจาะน้ำหนักมันเป็นตัน
ถึงแม้ว่าฮอจะรับน้ำหนักได้ประมาณสามตันก็ตาม

เพราะฉะนั้นเดี๋ยวจะต้องดูในเรื่องนี้อีกทีหนึ่งด้วย

เจ้าหน้าที่ขนท่อขึ้นไปลำบากมากนะครับ